ปวดหัวกันไปยกใหญ่แล้วนะคะสำหรับคุณอ้ำอธิชาติ

ข่าวใหม่ดาวิกาว่าไม่เล่นละครใช่ไหม

ปรากฏว่านะคะล่าสุดเนี่ยคุณอ้ำเขามางาน
ทายผลปรายศนียบัตรฟุตบอลยูโร
ที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐของเราจัดขึ้นค่ะ
คุณอ้ำบอกว่าโอ๊ยเรื่องนี้ขอพูดเลยดีกว่า

รวมไปถึงพูดถึงเรื่องลูกด้วยนะคะ

ไลฟ์เขาไปนัดกินข้าวกันกับคุณอ้ำ
แล้วก็คุณนัทแล้วก็น้องใหม่ดาวิกา

เคลียร์กันไปให้ชัดเลยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น
ไปฟังพี่อ้ำสิความจริงเป็นยังไงค่ะ
อันนี้เป็นความตั้งใจของพี่อ้ำเลย
จริงผมมองว่า
มันคือความยุติธรรมมันคือความยุติธรรมมากกว่า
ยังยืนยันว่าน้องไม่ได้มีท่าในการ

นักแสดงเราไม่มีทางทำงานกันแบบนั้นแน่นอน

ไม่ได้มีทั้งน้องแพนและน้องใหม่อยู่แล้ว

เพราะว่าจริงแล้วเป็นเรื่องราวของผมกับพี่นุ่น

มันยิ่งไม่ได้ใกล้เคียงความจริงเลยไงครับ
น้องใหม่กับการทำงานเนี่ย

ก็มีครับแต่ว่าก็วางแผนเป็นแบบธรรมชาติ
วางแผนตามธรรมชาติคือ อืม

เคลียร์ไหมเคลียร์หลายรอบแล้วรอบที่สองคิดว่าคงจะไม่มีเคลียร์รอบที่สามแล้วแหละ
เคลียร์อันนี้ก็แบบส่วนตัวมากกับบันเทิงไทยรัฐของเรานะจะจบไป
เรื่องลูกก็ธรรมชาติน่ะธรรมชาติรอไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวก็มานะจ๊ะทุกคน